สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เจอเรื่องของพายุฝนฟ้าขนองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม้ว่าสุดสัปดาห์นี้ฝนส่วนใหญ่นั้นจะไปเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับปัจจัยสำคัญที่ก่อนหน้านี้มาดันเอากลุ่มฝนให้มาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
บริเวณทางตอนบนถึงตอนกลางก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
หลังจากนี้ครับก็จะอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
แน่นอนครับสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นจากทะเลนะครับ
ก็จะเริ่มเข้ามาปกกลุ่มก็จะทำให้ในพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยครับ
ก็จะเริ่มมีฝนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอากาศก็จะร้อนขึ้น
แน่นอนครับอากาศเป็นแบบนี้ทั้งชื้นทั้งร้อนนำไปสู่โรคต่างนะครับ
หนึ่งโรคตอนนี้ที่ประชาชนป่วยกันเยอะแล้วก็ไปหาหมอเยอะในระยะนี้ก็คือ
เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษท้องเสียนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ
ก็เกิดมาจากการทำปฏิกิริยาของอาหารต่างนะครับที่มีผลต่ออุณหภูมิที่สูงขึ้น
โดยเฉพาะจุลินทรีย์นะครับก็จะทำให้จุลินทรีย์นั้นเติบโตเร็วเป็นพิเศษในระยะนี้
ดังนั้นอาหารที่ควรที่จะระมัดระวังในการรับประทานในระยะนี้เนี่ยนะครับ
ก็คืออาหารประเภทกะทิอาหารประเภทยำขนมจีนอาหารทะเลอาหารค้างคืน
อาหารที่มีแมลงวันตอมน้ำดื่มและน้ำแข็งเนี่ยแหละครับ
ตัวดีละทีเดียวสำหรับใครที่จะเอาน้ำแข็งมารับประทานเช็คให้มั่นใจก่อน
ว่าน้ำแข็งนั้นปลอดภัยเพราะว่าระหว่างที่มีการขนส่งน้ำแข็งเนี่ย
ก็จะมีการเจือปนพวกสารต่างเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นใครที่จะระมัดระวังเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพในระยะนี้
อาหารนี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในระยะนี้ที่ต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ
เพราะแน่นอนการป่วยเป็นโรคอุจจาระร่วงแบบนี้สามารถที่จะนำไปสู่ความตายหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับ
และนอกจากเรื่องโรคต่างเหล่านี้แล้วโรคอื่นๆอีกมากมายที่มีสัตว์เป็นภาษณะในระยะนี้ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
และนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันหน่อยนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ